เล่าเรื่องผีสักกลางวันเลย
แต่ไม่ใช่เรื่องของผีเรื่องของความเชื่อ
แต่เป็นเรื่องของตัวผีครับที่สายใต้ใหม่

บอกว่ารถทัวร์สายใต้ใหม่นครศรี
โอ้โหตัวผีเนี่ยเฮียนเหลือเกินนะครับ
เลยโพสต์ไว้แบบนี้
บอกว่าอยากจะเตือนกันค่ะช่วงเทศกาลเวลาซื้อตัวรถโดยสาร
เรื่องนี้อาจจะยาวหน่อยแต่ก็อยากให้อ่าน

ผู้หญิงคนนี้โพสต์เรื่องราวบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สายใต้ใหม่ตัวผีกำลังมา
ปกติรถทัวร์ราคา ห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท
คือเธอขึ้นจากกรุงเทพไปนครศรีใช่ไหม
แต่ปรากฏว่ามี สี่ คน ซึ่งซื้อตั๋วมาในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท สาม คน
เราไปกันสี่คนนะแปดร้อยห้าสิบบาทซื้อสามคนคุณ

และอีกคนนึงซื้อราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ผู้โดยสารก็ถามสิย้ำแล้วย้ำอีกมีผู้โดยสารคนหนึ่งเขาเจ็บแขน
ปรากฏว่าพวกเธอขึ้นไปดูสิสิ่งที่ที่พวกเธอเจอคือต้องยืน
หรือไม่ก็ต้องนั่งตามพื้นไม่มีที่นั่งให้นั่ง
คือรถปรับอากาศชั้นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
หลังจากขึ้นรถในตอนแรกพนักงานจะให้ทั้งสี่คนไปนั่งที่พื้นด้านหลัง
แต่มีคนหนึ่งเขาไม่ยอมลงจากรถไปแจ้งความนะฮะแจ้งความทันทีบอกว่าจะไปแจ้งความ
พนักงานก็เลยจัดที่นั่งด้านหน้าให้สามคนที่เหลือ
นั่งสบายหน่อยเพราะเขาเจ็บแขนคนแขนหักถึงกับร้องไห้เลยคุณ
เพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผู้โพสต์ตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้
ขออภัยสี่ข้อบอกว่าหนึ่งพนักงานบนรถให้ขึ้นรถมาได้ยังไง
ทั้งที่ไม่มีเลขที่นั่งชัดเจนและเวลาที่ห่างกันเกือบชั่วโมงจากห้าโมงครึ่ง
ซึ่งรถคันที่เกิดเหตุออกจากชานชาลาเวลา หกโมงห้าสิบนาทีโอ้คือเลทนะฮะ ค่ะ
เมื่อถามจากพนักงานบนรถว่าทำไมไม่มีเลขที่นั่งชัดเจนกลับไม่มีคนตอบให้ให้รู้
เป็นการหัวกันหรือเปล่าระหว่างนู่นพนักงานขายตั๋วกับทั้งบนรถ
และสี่ทำไมราคาตั๋วไม่เท่ากันและทำไมมันถึงแพงแบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะก็เป็นข้อสงสัยที่เธอถามมานะครับ
แล้วก็เธอโพสต์เมื่อวานนะปรากฏว่าทำไมรู้ไหมคุณ
เจ้าของโพสต์โพสต์ภาพเพิ่มเติมบอกว่าโอ้โหยังเดินทางไม่ถึงนครศรีธรรมราชเลย
ทัวร์เสียขณะที่เพิ่งเข้าสุราธานีจอดพักมาเป็นชั่วโมงแล้ว
ตัวเธอเองปวดท้องหนักต้องการเข้าห้องน้ำเป็นอย่างมาก
เธอเลยโพสต์เพิ่มเติมไว้แบบนี้นะครับ
ต่อมากรมการขนส่งทางบกเองได้เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกัน
เพื่อขอรายละเอียดจากผู้โพสต์เพื่อจะดำเนินการสอบสวนในเรื่องนี้นะครับ
เรื่องของรถผีตัวผีอะไรอย่างนี้นะฮะ